คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งเรื่องราวกันนะคะ
กรณีทีมล่าเทพโซโล อ่าเรื่องนี้นี่ อืม
เรื่องใหญ่นะตามจับกันอย่างเต็มที่เลย
นี้นะคะมีความคืบหน้าออกมาจากทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่
ตอนนี้เขาจัดทีมไล่ล่าแล้วนะคะล่าตัวเทพโซโล
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการจ้างวานทำร้ายเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปีจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นเรื่องของปมเบี้ยวค่ายาเสพติดนะคะ
และที่มากไปกว่านั้นตอนนี้เตรียมขยายผลจับกุมเครือข่ายในพื้นที่ เจ็ด จังหวัด
ไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่ขอนแก่นที่เกิดเหตุนะตอนนี้ขยายไปหลายพื้นที่เลยนะคะ ค่ะอืม
พลตำรวจตรียันยงเวทโอสถรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่
เขาก็จัดประชุมทีมชุดสืบสวนกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคสี่ค่ะ
ชุดสืบสวนตำรวจภูธรขอนแก่น ชุดสืบสวนสภ.บ้านเป็ด
และชุดสืบสวนสภ.ขอนแก่นคือมาสนธิกำลังกันในการสืบสวนหาตัวผู้ใช้ เฟซบุ๊ก
ชื่อว่าเทพโซโลหรือเทพบุตรโซโล
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการจ้างวานทำร้ายร่างกายในเลส
เยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปีจนเสียชีวิตในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
และผู้ที่เกี่ยวข้องรับจ้างทวงหนี้ค่ายาเสพติด
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคงจะเห็นคลิปกันไปแล้วเนี่ยนะคะ

รองผู้ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ก็บอกว่า
เดี๋ยวตอนนี้มีการขยายผลสอบสวนสอบปากคำ

ใช่ค่ะซึ่งที่เขาเจ้าหน้าที่เขาเน้นเลย
ก็คือนายอัธพลหรือว่าอาร์ตชัยสอนค่ะ
มีฉายาว่าอาร์ตไลน์คนเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นศักดิ์เต็มหน้านะคะ
คนนั้นอายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นคนที่พูดคุยสายตรงกับเทพโซโลเลย
ในการรับจ้างทวงหนี้ค่ายาบ้า

คือหนึ่งในคนที่อยู่ในระดับสั่งการจากแก๊งมันทุกเม็ด

แก๊งนี้เคยถูกตำรวจภูทรภาคสี่ทลายมาแล้ว
แล้วก็จับกลุ่มเครือข่ายไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
แต่มันยังมีเครือข่ายอีกหลายคนนะคะที่ถูกออกหมายจับ
แล้วก็หลบหนีออกนอกประเทศไปไปอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน
ตั้งกันเป็นกองบัญชาการสั่งการเลยค่ะ
แล้วนายเทพโซโลเนี่ยนะเขาแยกตัวออกมาสั่งการเองทุกอย่าง
แต่ยังคงรูปแบบการทำงานการสั่งการแบบเดียวกัน

ตอนนี้ตำรวจขยายผลอย่างเต็มที่เลยนะคะ
แล้วมีการสั่งการให้ทีมสืบสวนไปแบ่งหน้าที่กันทำงาน
ไปตรวจสอบเส้นทางทางการเงินการใช้เทคโนโลยี
รวมถึงการสืบหาตัวเครือข่ายที่เชื่อมโยงและเกี่ยวข้องกับเทพโซโล
แล้วก็ให้รายงานผลให้ทราบทุกวันด้วย
นอกจากนี้อาจจะต้องเข้าไปตรวจค้นเป้าหมาย
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคสี่จำนวนเจ็ดจังหวัดนะคะ
แล้วก็ภาคเหนือตอนล่างอีก สามถึงสี่ จังหวัด
สำหรับการเข้าค้นเป้าหมายเนี่ยมีบางรายที่มีหลักฐานเชื่อมโยงชัดเจนอยู่แล้ว
หากรายใดชัดเจนตำรวจจะเข้าจับกลุ่มตัว
แล้วก็นำตัวไปสอบสวนแจ้งข้อหาต่อไปค่ะ